สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วง เจ็ด วัน
เฝ้าระวังอันตรายในช่วงสงกรานปีนี้นะคะ
ผ่านมา สาม วันตัวเลขค่อนข้างสูง

ยอดรวมอุบัติเหตุกว่า หนึ่งพันหกร้อย ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตรวม หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน
คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
พูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงสงครานด้วยนะคะ
แล้วก็ได้มีการรวบรวมสถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานปีนี้ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าในช่วงเจ็ดวันอันตราย
ในช่วงวันที่ สิบสาม เมษายนก็คือเมื่อวานนี้เป็นวันที่ สาม
ของการรณรงค์การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
มีอุบัติเหตุ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ครั้ง มีผู้เสียชีวิต หกสิบห้า คน
บาดเจ็บเจ็ดร้อยเก้าสิบหกคน

เหมือนเดิมทุกปีคุณรัชพร เมาสุรา ใช่ค่ะ
รองลงมาก็คือขับรถเร็วเกินกว่ากำหนด
ยานพานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดก็คือรถจักรยานยนต์
รวมสถิติอุบัติเหตุทางถนนรวมกัน สาม วัน
ก็คือ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายนรวมทั้งหมด
มีอุบัติเหตุ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตรวม หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน
มีผู้บาดเจ็บ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงที่สุดคือจังหวัดบุรีรัมย์ สิบ คน
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงที่สุดคือเชียงใหม่ แปดสิบ คนค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

สาเหตุที่ปีนี้ดูเหมือนว่าจำนวนผู้เสียชีวิตและอุบัติเหตุ

เพราะว่าวันหยุดยาวกว่าปีที่แล้ว
ก็เลยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ
แล้วก็ถนนสายรองเนี่ยอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงเท่าไหร่
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุมากกว่าถนนสายหลักนั่นเอง
เรื่องนี้ทางด้านผู้ที่ดูแลความสงบเรียบร้อย
พันเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ทีมโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ก็บอกว่าการประเมินสถานการณ์ช่วงเทศกาลสงกรานนี้
ภาพรวมความมั่นคงขณะนี้ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็สงบสุขค่ะ
ประชาชนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี
ส่วนเจ้าหน้าที่เองก็อำนวยความสะดวกให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่อง
แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่างที่คุณเขมสอนบอก
ยังคงมีผู้ประสบอุบัติเหตุค่อนข้างสูงค่ะ
จากนี้จะมีการย้ำเจ้าหน้าที่ให้เพิ่มมาตรการคุ้มครองมากขึ้น
และจากการติดตามข้อมูลทางด้านการข่าว
ยังไม่พบการแสดงความคิดเห็นหรือความเคลื่อนไหวใด
ที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้งในช่วงเทศกาลสงกราน
แต่แน่นอนว่าจะต้องมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องค่ะ